ทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยเกิดขึ้นที่จังหวัดตรังนะฮะ

ลูกฆ่าแม่นะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วต้องใช้กำลังของเจ้าหน้าที่สพนายงกว่าสิบนาย
ในการที่จะเข้าไปควบคุมตัวของลูกชายคนนี้ที่เมายาเสพติดนะครับ
แล้วใช้ไม้หน้าสามตีศีรษะแม่จนเสียชีวิต
แล้วหลบเข้าไปอยู่ในบ้านของชาวบ้านนะครับท่านผู้ชมครับ
สุดท้ายได้ตัวออกมานะฮะคนที่ก่อเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
คือเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยนี่เป็นภาพตอนที่ไปเอาตัวผู้ต้องหาออกมาแล้วนะครับ
ลูกชายที่ฆ่าแม่ตัวเองนะครับ
แต่เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงสายสายวันนี้ ประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
สพนายงได้รับแจ้งนะว่ามีการทำร้ายกันเสียชีวิตเกิดขึ้น
ในบ้านพักที่บ้านหานเพตำบลละมออำเภอนายงจังหวัดตรัง
นี่ฮะบ้านหลังนี้นะครับ ตรงนี้คือพื้นปูนในโรงจอดรถนะฮะ
มีนางผลทองแจ้งอายุเจ็ดสิบสามซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน เสียชีวิตอยู่
ในสภาพถูกตีด้วยไม้เข้าที่ศีรษะ คือถูกตีจากด้านหลังของศีรษะจนกระโหลกศีรษะแตกนะฮะ
คือสมองนี่คือไหลออกมาที่พื้นเลยนะฮะปนกับเลือดเลยนะฮะทางกู้ภัยบอก
แล้วก็เนี่ยฮะญาติพี่น้องชาวโบ้งชาวบ้านมาดูกันก็หดหูกันหมดอะ
ส่วนคนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนคือลูกชายของผู้ตาย ลูกแท้เลยนะครับ
ชื่อนายธีรพงศ์อายุสามสิบเก้าปี หลังจากใช้ไม้หน้าสามตีแม่จนเสียชีวิตอยู่ที่บ้านแล้วเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปนะครับ
ตำรวจก็ระดมกำลังกันสิบกว่านายตามไล่ล่าตัวจนบ่ายสองไปเจอจักรยานยนต์ของนายธีรพงศ์
จอดอยู่ที่สวนยางพาราในพื้นที่แถวบ้านนั่นแหละไม่ไกลกันมาก
แล้วแอบเข้าไปอยู่ในบ้านของชาวบ้านนี่ฮะผู้ก่อเหตุนะครับ
นี่ฮะแล้วไปจอดรถอยู่ตรงนี้ พอไล่ไปดูเนี่ย
ไปอยู่ในบ้านของชาวบ้านนะครับคือผู้ต้องหาเนี่ยเมายาเสพติดนะฮะ
มือเนี่ยถือไม้หน้าสามยาวสักเมตรครึ่งด้วยนะฮะเปื้อนเลือดด้วยนะ
เป็นอาวุธที่ใช้ก่อเหตุทำร้ายแม่จนเสียชีวิตเนี่ย
เดินถือไม้ไปด้วยแล้วที่เอวเนี่ยมีมีดพกอยู่เล่มหนึ่ง
แล้วหนีเข้าไปในบ้านของชาวบ้านนี่ฮะไม้
เอาไว้ตรงนี้หนีเข้าไปในบ้านชาวบ้าน
สุดท้ายก็เนี่ยฮะมาล้อมจับใช้เวลาอยู่สักสามชั่วโมง
ถึงได้ตัวออกมา แล้วก็จะเป็นภาพที่ท่านเห็นตอนต้นนะฮะ
นี่ได้ตัวออกมาแล้วนะครับ เสื้อยืดสีเหลืองคนนี้นะฮะ
ผู้ตายเนี่ย ก็คือนางผลนี่มีลูกชายอยู่สองคนนะครับ
คนที่ก่อเหตุคือนายธีรพงศ์เป็นลูกชายคนโต
ก่อนเกิดเหตุจากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่
ทราบว่านายธีรพงศ์ ไปขอเงินจากแม่ นะ
เป็นเงินที่อ้างว่าเคยฝากเอาไว้แต่ถามว่าจะเอาไปไหน
จะเอาเงินไปซื้อยาบ้ามาเสพ
คือตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับแม่บอกว่าเงินมันหมดไปแล้ว
ที่เคยฝากฝากไว้อะนะเพราะว่ามาขอเป็นประจำ
ขออยู่เรื่อยแม่บอกไม่มีแล้วมันหมดไปแล้วลูก
นายธีรพงศ์ก็ขี่รถออกจากบ้านไปนะ แล้วก็
ทีนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะพร้อมกับไม้หน้าสาม
โดยแม่ตอนนั้นยืนอยู่ในโรงรถก็จอดรถแล้วคือไม่พูดอะไรเลยนะฮะ
คือเดินไปถึงเนี่ยใช้ไม้เนี่ยฟาดเข้าไปที่ศีรษะแม่เลยฮะ
ฟาดไปสิบกว่าทีนะฮะค่ะฟาดจากทางด้านหลังนะครับ
กระโหลกศีรษะแตกแล้วก็เสียชีวิตอยู่คาที่
แล้วก็ขี่รถหลบหนีไป คือประวัติของนายธีรพงศ์ผู้ต้องหา
นี่ติดยาเสพติดอย่างหนักเลยนะครับคือติดยาบ้ามาประมาณยี่สิบปีอะฮะ
แล้วเมื่อสิบปีก่อนเนี่ยเคยคลุมคลั่งใช้มีดเชื่อดคอพ่อมาแล้วทีนึง
แต่โชคดีตอนนั้นพ่อเนี่ยไม่ถึงกับตาย ก็แจ้งความกันจับกันไปข้อหาพยายามฆ่า
พ้นโทษออกมาก็ยังถูกจับกลุ่มในคดีต่างติดคุกอย่างต่อเนื่องมา สามสี่ ครั้ง
ล่าสุดเมื่อปีหกสอง ถูกจับข้อหาเสพยาเสพติด
เพิ่งพ้นโทษออกมาเมื่อสามเดือนก่อน พ้นโทษมาล่าสุด
ถูกตำรวจสพนายงจับคดียาบ้าอีกสิบเมตร
แล้วตอนนี้อยู่ในระหว่างการปล่อยตัวชั่วคราวออกมานะครับสุดท้ายมาขอเงินแม่ไม่ได้
ใช้ไม้ตีแม่จนเสียชีวิต ผู้ต้องหาที่ได้ตัวมาวันนี้
มีท่าทางลักษณะยังหลอนยาเสพติดอยู่นะครับ
เจ้าหน้าที่ตอนนี้คุมขังอยู่ที่ห้องคุมตัวผู้ต้องหาของสพนายงนะฮะ
เดี๋ยวรอให้ฤทธิ์ยาเนี่ยหมดให้สงบก่อนจะเอามาสอบปากคำสอบสวนแจ้งข้อหาดำเนินคดีกันต่อไป

โอ้โหยาบ้าอีกแล้ว นะคะ